สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกตสม
นะครับเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลไทย
นะครับวันนี้ประธานฝ่ายกฎหมายสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยยืนยันนะครับ
ว่านายวรวีมะกูดีจะลงสมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอล
หลังจากที่คณะกรรมการกลางจัดการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
มีมติให้เลือกตั้งนายกสมาคมในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
โดยจะปิดรับสมัครผู้ลงชิง ตำแหน่งต่างในวัน ที่ สิบเอ็ดมกราคม แต่สิ่ง ที่ พวกผมเอง
ล่าสุดนายนรินพงศ์จินาพักประธานฝ่ายกฎหมายสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ยืนยันว่านายวรวีอดีตนายกสมาคมฟุตบอลสี่สมัย
จะลงสมัครเลือกตั้งครั้งนี้อย่างแน่นอน โดยเตรียมเอกสารต่างๆไว้แล้ว
แต่หากมีกระบวนการที่ทำให้ถูกยืดเวลาพักงานออกไปก็จะขอความเป็นธรรมไปยังศาลกีฬาโลกนะครับ
นอกจากนี้นายนารินพงศ์ได้แถลงข่าวตอบโต้คณะกรรมการกลาง
ที่มีมติให้เลือกตัวแทนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สามสิบ เสียงจากดิวิชั่น สอง ใหม่
ว่าอยากจะให้ออกมาชี้แจงว่า สามสิบ เสียงจากดิวิชั่นสองที่ได้มีการเลือกมาก่อนหน้านี้นะครับ

ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเดินทางมาสวัสดีปีใหม่ไทยรัฐทีวี
โดยมีนายวัชระวัชลพล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารไทยรัฐทีวีให้การต้อนรับ
โดยซิโก้เปิดเผยว่าจะเรียกทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี มารายงานตัวในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้
ก่อนจะเดินสายสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนจังหวัดพยาวในวันที่ สิบแปด ธันวาคม
และมีเกมอุ่นเครื่องกับพยาว เอฟ ซี วันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับ
จากนั้นจะเก็บตัวยาวที่กิเลนวาเล่จังหวัดนครราชศรีมา
ก่อนไปแข่งขันฟุตบอลปรีโอลิมปิกที่กาต้าช่วงต้นปีหน้าครับ